สามารถมาประกอบอาหารที่แสนอร่อยได้

ไปติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน

ครับคุณผู้ชมครับเมื่อได้มาทั้งหมดแล้วนะ
ไปล้างทำความสะอาดซะก่อนนะครับ
ต้องทำให้ดีทำให้สะอาดด้วยนะ
แล้วก็ต้องหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
แล้วเหมือนกับว่าต้องมีการดูด้วยว่าตรงไหนมันกินได้ไม่ได้นี่
ฝานหรือมันก็มีการปลอกปอกมันอะ

เพราะว่าทั้งนอกเปลือกและนอกบางทีกินไม่ได้มันเหนียวนะ
อะคุณผู้ชมครับวิธีการทำแกงส้มไหลผักตบชวา
ไม่ง่ายและก็ไม่ยากจนเกินไป
ได้มาแล้วเนาะสำหรับการหั่นชิ้นพอดีคำนะ
จากนั้นไปโคลกพริกแกง

ช่อนปลาดุกปลาทับทิมปลานินหรือแม้แต่ปลากระป๋องยังได้เลย
แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับแล้วโขกกับพริกแกงอันนี้พริกแกงเนี่ยสำคัญที่สุด
แล้วนำไปละลายในหม้อต้มน้ำเดือดปุดคุณได้พริกแกงแล้วนี่
ของดีของเด็ดเลยนะจากนั้นก็ใส่ก้านอ่อนและดอกผักตบชาวาลงไป
แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาที่หั่นเป็นชิ้นๆเพิ่ม texture เพิ่มความเป็นชิ้นเป็นอันลงไปในน้ำแกงที่เป็น
แกงส้มด้วย แล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งรอไว้จนเดือด ชอบเปรี้ยวเหรอ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปเด้ ค่ะ
เท่านั้นแหละครับคุณได้แกงส้มแกงส้มผักตบชวาที่หอมอร่อยน่ากินน่าทาน
ทานกับข้าวสวยร้อนหรือไข่เจียว

รสชาติมันแบบเข้ากันได้เลยอันหนึ่งเปรี้ยวแล้วก็อันหนึ่งคือตัดรสนะคะ
ผมว่าเวลาเคี้ยวไปมันคงจะฉับ กรอบ อารมณ์ประมาณนั้น กรอบ คล้ายกับ ไหลบัว
ใช่ไหมใบบอนอะไรอย่างนี้แกงส้มบอนออดิบอะไรอย่างนี้
แต่ย้ำตรงนี้นะทำให้สะอาดนะ ใช่
แล้วก็เลือกตรงส่วนที่มันกินได้จริงไม่ใช่กินได้ทั้งหมดนะ
จ้าเห็นอร่อยแบบนี้แล้วไปหาทานกัน